ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ ดูความคืบหน้าคดีบริหารจัดการน้ำกันก่อนค่ะ
ซึ่งทางด้านของนางสาวสุภาปิยจิติก็ถอนตัวออกจากการเป็นคณะ
อนุกรรมการไต่สวนคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วหนึ่งคดีนะคะ
ขณะที่แก่นำนปชระบุว่าทางปปชได้ตั้งข้อหาบริหาร
จัดการน้ำกับนางสาวยิ่งลักษณ์เพราะว่าต้องการจะทำลายล้าง
ทางการเมือง นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช โพสต์เฟซบุ๊กส่วน
ตัว ระบุว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่ง
ชาติหรือปปช ตั้งข้อหาการบริหารจัดการน้ำท่วมเมื่อปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อจัดการนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีถือเป็นการทำลายล้างทางการเมือง
อย่างชัดเจน พร้อมระบุว่าหากปปชจะเล่นงานนางสาวยิ่ง
ลักษณ์ก็ต้องจัดการรัฐบาลก่อนหน้านางสาวยิ่งลักษณ์ด้วย ส่วนทางด้านนายสรรเสริญพลเจียก
เลขาธิการปปชกล่าวว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีที่มีผู้ร้องเรียนมาตั้งแต่สมัย
ปปชชุดที่แล้วให้ปปชไต่สวนการบริหารจัดการน้ำของทั้งสองรัฐบาล
คือรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ซึ่งทางปปชก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนทั้งนายอภิสิทธิ์และนางสาวยิ่งลักษณ์
ยืนยันว่าปปชทำงานอย่างเป็นธรรมไม่ได้จ้องเล่นงานเฉพาะนางสาวยิ่งลักษณ์
พักเพื่อไทยตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ส่วนกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์มอบหมายให้ทนายความยื่นขอความเป็นธรรมต่อปปช.
ขอให้เปลี่ยนตัวนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปชออกจากการเป็นประธาน
คณะอนุกรรมการไต่สวนในคดีที่เกี่ยวข้องกับนางสาวยิ่งลักษณ์นั้น
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเข้าข่ายการคัดค้านเปลี่ยนตัวได้หรือไม่
ส่วนสาเหตุที่นางสาวสุภาเป็นประธานคณะอนุกรรมการไต่สวนคดีนางสาวยิ่งลักษณ์หลายคดี
เป็นเพราะนางสาวสุภามีหน้าที่รับผิดชอบสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมือง
ซึ่งจะพิจารณาคดีของนักการเมืองเป็นหลักอยู่แล้ว
ดังนั้นคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ส่วนใหญ่จึงอยู่ในความดูแลของนางสาวสุภา
อย่างไรก็ตามล่าสุดนางสาวสุภาก็ได้ขอถอนตัวจากการเป็นประธาน
คณะอนุกรรมการไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์หนึ่งคดี
คือกรณีไม่ยอมดำเนินการตามข้อเสนอปปช.
หน่วยงานรัฐเปิดเผยข้อมูลราคากลางจัดซื้อจัดจ้าง
เนื่องจากกรณีดังกล่าวนางสาวสุภาเคยทำหน้าที่เป็นรองปลัดกระทรวงการคลัง
ที่ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องราคากลางการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐด้วยค่ะ